อีกหนึ่งเรื่องแน่นอนคุณผู้ชมทุกวันนี้คนขับรถเนี่ยโอ้โหใจร้อนมากขึ้นหัวร้อนกันมากขึ้น
มีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ่อย
คลิปต่อไปนี้มีรถเก่งคันหนึ่งเขาไปจอดซื้อของริมถนนซึ่งเป็นชั่วโมงเร่งด่วน

มอเตอร์ไซค์ขับไปจะไปเตือนแต่เหมือนเตือนแรงไปหน่อย
เอาก้อนหินปลาใส่กระจกไปที่รถเก๋ง

เตือนนะฮะก็เป็นคลิปที่กำลังถูกแชร์ในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาก็โพสต์คลิปพร้อมกับภาพนิ่งเป็นนาทีที่
ก็มีคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้นะไปเคาะกระจกก่อนเนี่ยมันรถติด
มันจอดได้ยังไงอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นภาพ
เนี่ยปาก้อนหินย้อนกลับมาแตกเลยครับเขาก็โพสต์แล้วก็เขียนข้อความว่า
คุยกันดีดีก็ได้นะเหตุเกิดตรงจตุจักรคลิปนี้นะฮะ
เป็นเหตุการณ์รถเก่งคันนี้ทำผิดกฎจราจรแหละ
เขาไปจอดรถริมถนนในชั่วโมงเร่งด่วนมันห้าโมงเย็นอะอืม
โอ้โหรถกำลังแน่นเลยครับที่บริเวณตรงข้ามกับเจจมอแถวสวนจตุจักรนะครับ
รถก็ติดเลยครับติดหนักมากแล้วก็มีรถจักรยานยนต์คันนี้
ตักเตือนข้อกระจกก่อนแต่เหมือนเป็นการตักเตือนเกินกว่าเหตุคือ
เอาก้อนหินปลาใส่เขาด้วยกระจกเขาก็แตกก็เสียหายก็ต้องเปลี่ยน
ก็ใช้เงินเยอะทีเดียวนะครับคลิปนี้มีคนเข้าไปแชร์เยอะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าแหมพี่มอเตอร์ไซค์ก็ใจร้อนไปหน่อย ค่ะ
ปปลาแบบนั้นมันก็เสียหายกันไปบางส่วนก็บอกว่า
ธรรมดานะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงไปจุดเกิดเหตุ ตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านขายหญ้าเทียม แล้วก็พวกกระเช้าพวกอุปกรณ์สวนเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเคยไปก็จะเห็นดีนะแต่ว่ามันเป็นจุดที่ห้ามจอดไงนะฮะหน้าร้านมีป้ายระบุว่าถึงแล้วจอดรถตรงนี้
แม้พื้นที่ตรงนั้นเป็นขาวแดงก็ตามเนี่ย
แต่มีป้ายนี้คือให้จอดได้ เออแต่ว่ามันเป็นแถบขาวแดง ให้จอดตรงนี้
ไม่ให้จอดนะฮะแล้วก็มีป้ายห้ามจอดด้วย
แต่ก็มีรถที่ไปซื้อของก็ไปจอดอยู่ ห้านาทีบ้างสิบนาทีบ้างก็ไปจอด
เปิดไฟฉุกเฉินแบบนี้นะครับ
ส่วนก้อนหินที่คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ปลาใส่ก้อนใหญ่มาก
ยังอยู่เลยครับยังคงอยู่ที่พื้น
ทีนี้นักข่าวเราก็ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุมันช่วงก็อย่างที่บอกว่าห้าโมงเย็น
รถมันก็ติดแต่ว่าจุดนั้นเนี่ยรถมันยังคงสัญจรผ่านไปมาได้อยู่
ระหว่างที่เขายืนอยู่ริมถนนเนี่ยมีเสียงคนตะโกนด่ากัน
ไม่นานก็มีผู้ชายที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ปลาหินเข้าไปใส่
ตอนที่เห็นเขาตกใจมากแต่ไม่กล้าหันไปมอง

ไปฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ มากับเพื่อนผู้หญิงค่ะมาซื้อของ เห็นมอเตอร์ไซค์เขาโมโห มา เห็นด่าด่าตรง รถเก๋งอะค่ะแล้วก็ขับเลยไปหน่อยก็คว้าหินปลาเข้า
ทีนี้ก็มีนี่เจ้าของคลิปเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบแปด ปีเล่าเพิ่มเติม
คือตัวเขาเนี่ยแวะไปส่งแฟนแฟนสาวไปซื้อกระเช้าตรงนั้น
เอาไปใส่ของส่งให้กับลูกค้าช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ก็จอดรถตรงนั้นสักประมาณสิบห้านาที
แต่รู้นะว่าตัวเองจอดตรงนั้นมันมีความผิด
เพราะมันมีป้ายห้ามจอดอยู่นะครับ
แต่เห็นว่าร้านมันมีป้ายว่าให้จอดได้

ก็เลยจอดแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้

คือก็คงไม่เป็นอะไรมั้งก็นั่งอยู่นะฮะ
ไม่คิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แต่ถ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์บอกให้ขยับแล้วพูดกันดีเนี่ย
เขาก็ทำตามนะคือคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ

ผมก็เลยหันไปมองแกทีนี้แกก็เหมือนอารมณ์ประมาณเบิ้ลเครื่องใส่
ผมก็เริ่มว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วผมจังหวะนั้นคือจับมือถืออยู่พอดี
ก็เลยหันเปิดเป็นโหมดกล้องถ่ายวีดีโอมาทั้งพี่เขา
พอดีพี่เขาก็อย่างที่เห็นตามคลิปครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีกรณีปัญหาอะไรกันมาก่อน
ก็เลยผมก็คิดว่าแค่เปิดกระจกเคลียร์ว่าบอกพี่ผมจอดซื้อของอะไรประมาณนั้น

ก็ถ้าแกแจ้งด้วยคำพูดคำวาจาผมก็ว่าน่าจะเรื่องมันคงไม่แรงขนาดนี้
แต่ที่เราจอดรถตรงนั้นเราก็ ยอมรับว่ามันก็ไม่ใช่ที่จะจอดรถ
ใช่ครับยอมรับครับผมอันนี้ผิดแน่นอนอยู่แล้วครับ
แต่ก็มีคนในโซเชียลสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีคลิปแค่ช่วงตอนเกิดเหตุล่ะ
ทำไมมันไม่มีก่อนนี้มีหรือเปล่ามีคลิปไหมยังไง
เจ้าตัวยืนยันไม่เคยมีเรื่องมาก่อนแต่ที่มีคลิปแค่นี้เพราะว่า
ก็มันเป็นแค่ช่วงที่เกิดเหตุก็เลยเอามาเอามาโพสต์ให้ดูแค่นี้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่สอนอบางซื่อแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊ค
เพราะว่าอยากให้ช่วยกันแชร์แล้วก็ตามคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
คือหน้าก็ชัด ทะเบียนรถก็ชัดคือชัดหมดแล้วครับ
เขาชี้เนี่ยทะเบียนถ่ายเลยถ่ายเลยแบบนี้นะฮะ
ถ้าใจเย็นนิดนึงแล้วก็ทำตามกฎจราจรเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้น
ใช่จะบอกว่าเตือนก็เตือนแรงเกินไปมากนะคะ